แล้วก็ได้ยินว่าคุณแม่เนี่ยเป็นเจ้าแรกที่มาทำขนมจีนแบบเจ็ดสี

ครั้งแรกแม่ก็ทำสีขาวก่อนแล้วทีนี้ลูกค้าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
พอทำเป็นสีสมุนไพรลูกค้าก็เยอะขึ้น

ก็ทำอาหารส่งตามหน่วยงานค่ะ
พอทีนี้ลูกค้าติดใจเขาก็อยากให้เปิดหน้าร้าน

แล้วพาคนรักเส้นทั้งหลายหลุดเข้าไปในห่วงเวลาแห่งความอร่อย
พร้อมกับคุณน็อตวรริศเฟื่องอารมณ์นักเล่าเส้นของเราค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วคุณน็อตพาเราไปเรียนดูเรื่องราวและอร่อยกับเมนูเส้น
กันที่ สาม จังหวัด เต็มอิ่มไปกับ สาม เมนูต่างที่มาและต่างเรื่องราวกันไปแล้ว
วันนี้ค่ะเราอยากจะพาเดินทางออกนอกกรุงมุ่งหน้าสู่จังหวัดเพชรชบูรณ์
แต่ขอเล่าให้ฟังเป็นน้ำจิ้มกันนิดนึงว่า
คุณผู้ชมจะได้ฟังเรื่องราวและความรู้
รวมถึงความอร่อยไปกับตำนานขนมเส้นหรือขนมจีนเส้นสดเจ็ดสี
เจ้าแรกเจ้าดังแห่งอำเภอลมเก่าที่ร้านบุญมีขนมจีน
ต่อด้วยบะหมี่เกี้ยวหมูแดงเจ้าเก่าแก่เจ็ดสิบปีที่ร้านบะหมี่นายนก
และก๋วยจับยวนเส้นสดหั่นมือกรรมวิธีโบราณแบบเวียดนามที่ครัวป้าหง
และคิดว่านักเล่าเส้นของเราก็พร้อมจะเป็นผู้นำในการเดินทางแล้ว

ถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ สัปดาห์นี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเมืองที่ขึ้นชื่อว่าสามารถท่องเที่ยวได้ทั้งปีครับ
เพราะว่าที่นี่อากาศดีวิวดีแถมผู้คนก็ใจดีนะครับและที่สำคัญนะครับอาหารพื้นเมืองของที่นี่นะครับ

เพราะฉะนั้นนะครับตลอดสองสัปดาห์นี้นะครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยอยู่กันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ให้เต็มอิ่มเลย

ตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์แห่งนี้มีชื่อเรื่องขนมจีนค่ะ
โดยตามประวัติศาสตร์การเดินทางเข้ามาของขนมจีนนั้นได้บันทึกไว้ว่า
เป็นอาหารชนิดหนึ่งของชาวไทยภวรที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ในเพชรบูรณ์
ที่ขึ้นชื่อที่สุดก็คืออำเภอลมเก่า
ซึ่งในระยะแรกนั้นรับประทานเป็นจับราดด้วยน้ำยา
ต่อมามีการจัดทำถวายแก่กษัตริย์และเจ้านายชั้นสูง
ปรับเปลี่ยนให้เส้นขนมจีนมีขนาดเล็กลงม้วนขนาดพอดีคำ

ต่อมาในช่วงขาดแคลนมะพร้าวหรือช่วงเวลาเร่งรีบ
ก็จะนำปลาร้ามาต้มกับสมุนไพรพื้นบ้าน

กลายเป็นเอกลักษณ์ของขนมจีนน้ำยาอำเภอลมเก่า
แล้วกระจายไปทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ
ซึ่งตำนานขนมจีนร้านแรกและขึ้นชื่อประจำจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็คือร้านขนมจีนของนางศรีดาล้อมเพ็งเพียร

หาบเร่ขายไปตามบ้านและร้านค้าภายในตลาดลมเก่า
โดยสมัยนั้นนะคะขายขนมจีนห้าจับราคาเพียงหนึ่งสตางค์เท่านั้น
และด้วยรสชาติที่ถูกปากคนพื้นที่
ทำให้เป็นร้านยอดนิยมที่ทำรายได้สูงสุดถึงวันละเจ็ดสิบสตางค์มาแล้ว
ส่วนเส้นขนมจีนที่รับประทานกันเดิมทีเป็นสีขาวค่ะ
แต่ต่อมามีผู้คิดค้นต่อยอดนำสีจากผักและผลไม้
ผสมลงในแป้งขนมจีนจนกลายเป็นที่มาของขนมจีนหลากสีสัน
เอกลักษณ์ที่ใครต่างรู้ว่ามาที่อำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์แล้ว
ต้องไม่พลาดที่จะรับประทาน
แต่ในวันนี้เราจะพาไปพบกับเจ้าของตำนานขนมจีนเจ็ดสีเจ้าแรก
ซึ่งคุณน็อตพร้อมจะพาเราไปสืบสาวเรื่องราวแล้วล่ะค่ะ
หลังจากที่เราไปฟังเรื่องราวของขนมเส้นของจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
คราวนี้ได้เวลามาเปิดประสบการณ์จริงครับ

ร้านนี้นะครับเปิดมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
แถมจะเป็นเจ้าตำรับของขนมจีนเจ็ดสีด้วย เรื่องราวของร้านนี้จะเป็น
อย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณแม่บุญมีนะครับผมทราบว่าคุณแม่บุญมีเนี่ยเป็นคนลมเก่าตั้งแต่อ้อนแต่อ่อนเลย
ก็ทราบวัฒนธรรมการทานขนมเส้นของคนลมเก่าในสมัยโบราณเนี่ย
เขาทานกันยังไงครับ ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายบ้านไหนมีงานบวช
แต่งบวชแล้วก็งานทำบุญบ้านขึ้นบ้านใหม่อะไรแบบเนี้ย
เขาก็ทำกันทั้งหมู่บ้านเลยเอาขนมจีนเนี่ยมารับแขก
ก็คือเป็นอาหารที่ไปรับแขกบ้านแขกเมือง
ใช่ ค่ะ อะไรอย่างนี้เลย จะทำเฉพาะในช่วงเวลาสำคัญสำคัญ
คนทั้งหมู่บ้านจะมาร่วมมือกันทำทีเดียวเยอะเยอะ ทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ
แล้วก็ทานใครมาก็ทานกันให้เต็มที่เลย
เอาขนมจีนมารับแขกกันทางบ้านเลยค่ะ อ๋อพูดถึงร้านบุญมีขนมจีนกันบ้างดีกว่านะครับเปิดมานานหรือยังครับ คุณแม่เองก็ คลุกคลีกับการทำขนมจีนตั้งแต่เด็กเลย เปิดมา ยี่สิบ ปี ค่ะแต่ก่อนทำ
ขนมจีนหาบเร่ขาย หาบเร่ขายตามหมู่บ้าน พอแต่งงานแม่ก็เลยมาทำต้นไม้ อ๋อก็หาบเร่ขาย ครับผม
พอทำต้นไม้ ขายไม่ค่อยดีแม่ก็มาเปลี่ยนทำขนมจีนต่อ
กลับไปทำในสิ่งที่เราถนัดก็คือขายขนมจีน
ขนมจีน ทุกวันนี้เปิดมา ยี่สิบ ปีนี่ร้านใหญ่โตมโหฬารเลย

เล็กเล็กค่ะแค่สองซุ้มเนี่ย
แล้วก็ได้ยินว่าคุณแม่เนี่ยเป็นเจ้าแรกที่มาทำขนมจีนแบบเจ็ดสี
ค่ะ ไอเดียตรงนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ครั้งแรกแม่ก็ทำสีขาวก่อนแล้วทีนี้ลูกค้าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
พอทำเป็นสีสมุนไพรเปลี่ยนเป็นสีข้าวกล้องมั่ง
แล้วก็สีใบเตยดอกอัญชันอะไรแบบนี้ลูกค้าก็เยอะขึ้น
เพราะว่าตื่นตาตื่นใจแปลกตาไป

คนก็เลยสนใจก็เลยมากันมากขึ้นเลย
วันนี้ร้านก็เลยขยับขยายใหญ่โตอย่างที่เห็นแบบนี้เลยนะครับผม
เอางี้วันนี้มาทั้งทีเนี่ยอยากให้คุณแม่
สอนวิธีการทำเส้นขนมจีนเจ็ดสีได้ไหม

ฟังเรื่องราวความเป็นตำนานของขนมจีนเจ็ดสีจากแม่บุญมีตัวจริงเสียงจริงกันไปแล้ว
นักเล่าเส้นของเราก็เลยขอเข้าไปลองดูลองทำขนมจีนเส้นสดกันสักหน่อย
จะได้รู้กันให้ลึกไปเลยว่ากว่าจะเป็นขนมจีนมีสีสันต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง
เอาละครับเรามาดูแป้งที่ใช้ทำขนมจีนเส้นสดกันดีกว่าครับตรงนี้มี
น้ำแตงโมกับแครอทผสม อ๋อน้ำแตงโมแครอทผสมกันสี
หมักแช่น้ำไว้แล้วก็มากองจะเป็น เป็นแป้งจะเป็นแป้งแบบนี้ออกมา มากองให้เป็นแป้ง
แล้วแม่ก็มาผสมกับใส่สีสมุนไพรแบบนี้
ลองทำขนมจีนกันสดสักหน่อยจะได้รู้กันให้ลึกไปเลย
เก่งมาก เก่งมากเลย เก่งมากเก่งมาก โอเค แล้ว
ได้รับคำชมแล้วรอนานไหมกว่าจะสุก แป๊บหนึ่งห้านาที
ห้านาทีพอสุกปุ๊บเราก็ตักเส้นขึ้นมาเลย ค่ะ

แล้วก็มาใส่กระมังใส่ชามนะคะ
ใส่น้ำเย็นที่สะอาดนะคะอันนี้น้ำสะอาด
ที่ว่าเตรียมไปม้วนเป็นม้วน นะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วไป ใช่ ช่วงสะอาดคอนเฟิร์มสนับสนุนโด

ทุกหยดสะอาดใสขจัดคราบมันไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์

เราก็ต้องมาเช็คความสะอาดของภาชนะที่ร้านก่อน

คุณแม่มีวิธีการดูแลรักษาความสะอาดภาชนะที่ร้านอย่างไรบ้างครับ

จากทำอาหารให้อร่อยทำบริการให้ดีแล้ว
จานชามที่ใช้ต้องสะอาดทุกใบค่ะ
เพราะร้านเรามีลูกค้าเข้าตลอดเวลา
ทำให้มีจานชามที่ใช้แล้วเป็นจำนวนมาก
ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆก็อาจจะเกิดแบคทีเรียสะสมได้
เพราะฉะนั้นหลังจากเก็บโต๊ะเสร็จแล้ว
และที่สำคัญต้องใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอย่างดีที่
สามารถขจัดคราบมันและกลิ่นคาวไม่ให้หลงเหลือ
เท่านี้จานชามของเราก็จะสะอาด
ไร้คราบมันไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์ติดจามากวนใจค่ะ

และใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับผู้บริโภคอย่างเราก็อุ่นใจ

กลับมาชมกันต่อว่ามันแม่นอย่างคุณนอทจะจับเส้นขนมจีนออกมาได้ดีขนาดไหนตอนนี้พักสักครู่นะคะ
กลับมาชมกันต่อว่ามันแมนอย่างคุณน็อตจะจับเส้นขนมจีนออกมาได้ดีขนาดไหนตอนนี้พักสักครู่นะคะ